เอาล่ะคุณผู้ชมในที่สุดนะคะหลังจากเป็นโจรปริศนาอยู่นาน
ขโมยล้อแม็กซ์ไปก็หลายต่อหลายคัน ในที่สุดตำรวจจับตัวได้แล้วนะคะ ครับ
สำหรับโจรขโมยล้อแม็กซย่านปฐุมธานีค่ะ ผู้เสียหายหลายรายนะคะ
ถูกคนร้ายขโมยล้อแม็กซ์ในหลายพื้นที่ในจังหวัดปฐุมธานี
นับรวมเนี่ยหกครั้งมีสพคลองหลวงสามครั้ง
สพประตูน้ำจุลาลงกรหนึ่งครั้งแล้วก็สพคูคศอีกหนึ่งครั้ง
รวมถึงสพปากคลองรังสิตหนึ่งครั้งค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีถึงกับต้องตั้งชุด
เฉพาะกิจล่าตัวคนร้ายเลย
พลเมืองดีเขาก็ช่วยกันติดตามให้เบาะแสรถกระบะต้องสงสัย
ที่มีลักษณะเดียวกับที่พลเมืองดีเขาถ่ายรูปเอาไว้ได้นะคะ
รถเนี่ยเป็นฟอร์ดแบบแคปสีขาว
จุดสังเกตก็คือล้อแม็กซ์ใหญ่หน่อยค่ะ
ล่าสุดไปจับตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี
ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ในระหว่างการขยายผลนะคะว่าผู้ต้องหาคนนี้

เพราะคดีนี้นะทำเอาคนเดือดร้อนกันไปเยอะแยะเลยค่ะ
แหล่งข่าวเขาบอกว่าหลังจากคนร้ายขโมยล้อแม็ก
หน้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแล้วเนี่ยนะ
เปลี่ยนทะเบียนปลอมให้เป็นทะเบียนจริงที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอวังน้อย

เอาล้อแม็กซ์ไปขายที่สระบุรี
ซึ่งรถคันที่เกาะเหตุเนี่ยเป็นชื่อของพี่สาวคนร้ายด้วย
จากนั้นคนร้ายก็ขับหลบหนีไปทางภาคอีสานค่ะ

มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ทำทำไมทำอย่างไรและไปทำที่ไหนมาบ้างเดี๋ยวได้รู้กันแน่